คนที่ไปร่วมงานแต่งคึกขนองแล้วก็ใช้ปืนยิงตามสุมทุมพุ่มไม้
จนทำให้กระสุนไปถูกเด็กจนเด็กสามคนได้รับบาดเจ็บ
โดยเฉพาะน้องตัวเล็กวัยสามขวบเท่านั้นเอง
ก็มีอาการบาดเจ็บสองสามที่ที่น่องที่ก้นเนี่ย
คุณหมอบอกว่าต้องดูแลอย่างดีเพราะว่าเด็กนะ
เวลาเขาพลิกตัวไปมาหรือว่าทำอะไรเนี่ยเขาจะเจ็บนะครับ
คุณแม่ของเด็กทั้งสามคนก็คือนางกมลรัฐม่วงเกลี้ยงนะฮะ
ก็บอกว่าขณะเกิดเหตุได้มีขบวนขันหมากแห่มาที่หน้าบ้าน

จากนั้นก็มีการยิงปืนพอมารู้อีกทีลูกสาวก็กรี๊ดร้องกรี
แล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านทันทีนะฮะ
ตัวเธอเองก็รีบวิ่งไปดูเด็กปรากฏว่ามีเลือดออกโอ้โห
ทางญาติทางเธอเองก็ตกใจแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลเนี่ย
คุณแม่นะคุณแม่ที่นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะครับ
ล่าสุดที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดนครนายก
ผู้ยิงปืนในงานแต่งรายนี้ก็คือนายนราวุฒิภูมีอายุ สี่สิบหก ปี
ชาวตำบลบางลูกเสืออำเภอองคารักษ์
ได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนครนายกแล้วนะครับ
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
โดยปืนที่ใช้ยิงเป็นปืนที่มีทะเบียน
จากการสอบสวนผู้ก่อเหตุบอกว่า
ไม่ทราบว่าการยิงปืนนั้นมีความผิด
โดยขณะก่อเหตุนั้นได้ยิงปืนไปที่ต้นกล้วยแล้วก็ยิงลงดิน
แต่ลูกกระสุนคงฉลับไปถูกเด็กทั้งสามคน
รู้ไม่รู้ก็ตามแต่ว่าข้อกฎหมายก็ต้องเอาผิด
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวดำเนินคดีต่อไป
โดยไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ